กลับมาเบรกนี้มาดูกิจกรรมคลายเครียดกันหน่อยดีกว่านะคะบ้านไหนเนี่ยที่มีคุณพ่อเนี่ยเป็นนักร้องบอกเลยว่าลูกเนี่ยก็ตกมาใต้ต้นเลยอยากจะร้องเพลงเหมือนคุณพ่อนะคะมาเริ่มกันที่บ้านแรกค่ะนี่น้องดีแลนลูกชายคนโตของคุณพ่อแมทธิวนั่นเองนะจ๊ะนี่คุณแม่ก็เป็นนักร้องคุณพ่อก็เป็นนักร้องเนี่ยปีนี้เนี่ย

พ่อเขาก็พยายามสอนเต็มที่คุณผู้ชมค่ะแหมถ่ายทอดวิชากันสนุกสนานเลยนะฮะแต่ดูเหมือนน้องดีแลนเนี่ย
จะชอบทางด้านการเล่นดนตรีซะมากกว่านะคะเดี๋ยวไปดูลีลาการตีกองของน้องเนี่ยก่อนหน้านี้
ที่เราได้เห็นในคลิปนะนี่เป็นไงโอ้ยไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะ
จากบ้านน้องดีแลนด์ค่ะไปต่อกันเลยดีกว่าที่น้องแตงไทยค่ะ
ลูกสาวของพ่อแจ๊ดแม่แจงนั่นเองคนนี้โอ้โหเซียนมาเลยนะ
เขาร้องเพลงหรือเขาเล่นตลก น้องเนี่ยเขาเคยประกาศเอาไว้ว่าอยากจะเป็นตลกเหมือนคุณพ่อพี่แจ๊คนะฮะ
คุณพ่อเขาก็เลยจัดเต็มเลยวิชามุกตลกโบ๊ะบะต่างนี่นะคะสงสัยเลือดพ่อมันแรงคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากจะอยากเป็นตลกเหมือนคุณพ่อแล้วน้องแตงไทยก็ชอบร้องเพลงเหมือนคุณพ่ออีกด้วยค่ะ
อย่างแรกเลยน้องแตงไทยต้องพยายามโคบหน้าคุณพ่อให้ได้ก่อน

คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ